วันนี้เป็นการประชุมคอรมอลุงตู่หนึ่งนัดสุดท้าย

คือหลายสื่อโดยเฉพาะสื่อออนไลน์เขาก็พาดหัวไงว่า
ปิดฉากถกคอรมอประยุทธ์หนึ่งนัดสุดท้าย

เขาก็ไปรอนายกกันแล้วก็ไปถาม

แต่ว่าทุกฝ่ายก็ตีความไปแล้วแหละนะครับ

สักช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม
ก็สักประมาณ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะฮะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อเช้านะคะคุณผู้ชม
ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
มาเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
ก็ถือว่าเป็นการประชุมนัดส่งท้าย
ไม่มีการประชุมร่วมคอสชนะคะก่อนที่จะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
แล้วคอสชจะหมดอายุลงเมื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่

ทีนี้เมื่อเช้านักข่าวก็ไปรอค่ะ
แล้วก็ พลเอกประยุทธ์ตอบคำถามสื่อมวลชน

แต่อย่างหนึ่งที่สังเกตคือสีหน้าสีตานายกวันนี้ดูดูหน้ามุ้ยดู

ส่วนนายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
เมื่อเช้านี้ก็มีการนำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมค่ะ
จะมีการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พุทธศาสนา
เนื่องในเทศกาลวันอาสานหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี
คือจะมีการจัดงานขึ้นสิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม
ทั้งในส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาค
โดยนายกเมื่อเช้าก็เชิญชวนประชาชน
ให้ร่วมทำบุญแห่เทียนตามวัดใกล้เคียง
เพราะว่าถือเป็นประเพณีอันดีงาม
คือนายกบอกว่าก็ทำบุญชาตินี้อย่ารอชาติหน้า

แต่ว่ามีรายงานข่าวจากธรรมเนียบรัฐบาลเปิดเผยนะครับว่า
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จะเป็นประธานการประชุมคอรมอลนัดสุดท้าย
ของการประชุมคอรมอชุดรัฐบาลคอสชนะครับ
แล้วก็มีในส่วนของการเตรียมการ
เพื่อต้อนรับรัฐบาลและคอรมอชุดใหม่นั้นนะครับ
ล่าสุดฝ่ายกองสถานที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ก็ได้จัดเตรียมห้องรองนายยกรัฐมนตรี
แล้วก็ห้องรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ห้องโฆษกรัฐบาลที่จะมารับหน้าที่ใหม่
พร้อมกันนี้ได้มีการจัดเตรียมห้องในตึกพักดีบดิน
ไว้สำหรับให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ถ่ายรูป
เพื่อทำบัตรประจำตัวรัฐมนตรีนะครับ
และหลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์น่าจะมีความตั้งใจ
ที่จะให้มีการประชุมคอรมอชุดใหม่ทันทีนะคุณ
หลังจากการเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตนในวันเดียวกันนั่นแหละนะครับ
ก็น่าจะเป็นช่วงค่ำของวันนั้นนะคะ
ก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะฮะ
อกจากนี้พลเอกประยุทธ์ก็มีดำริให้เจ้าหน้าที่
แล้วก็กระทรวงมหาดไทยเตรียมการลงพื้นที่
เพื่อตรวจราชการทันทีหลังแถลงนโยบายรัฐบาลต่อสภา
แล้วก็การประชุมนอกสถานที่
ก็มีการคาดการณ์ว่าคอรมอสัญจรก็ยังมีเหมือนเดิม
คล้ายกับรัฐบาลประยุทธ์หนึ่งลุงตู่หนึ่ง
ก็คือ หนึ่ง เดือนจะมีการประชุมคอรมอลหนึ่งครั้ง
และการลงพื้นที่ของนายยกรัฐมนตรี
ติดตามงานนโยบายรัฐบาลอีกหนึ่งครั้งนะครับ

ป๊อกพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กล่าวถึงการทำงานของกระทรวงมหาดไทย
นะฮะเพราะหลายคนจับจ้องไปว่าเอ๊ะกระทรวงมหาดไทย
ถ้ามีรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยแล้ว
โคต้ารัฐมนตรีก็จะเป็นของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาบิ๊กป๊อกเอง

ส่วนรัฐมนตรีช่วยสองคนมาจากสองพักไงคุณ
ก็คือ หนึ่ง คุณนิพนธ์บุญญามณีจากพรรคประชาธิปัตย์

ก็เป็นคุณทรงศักดิ์ทองศรีจากภักดิ์ภูมิใจไทย

แล้วจะมีการแบ่งเค้กแบ่งเซี่ยวหรือเปล่า
ให้แต่ละคนทำหน้าที่ของแต่ละคนตามถนัดของแต่ละพักหรือเปล่า
พลเอกอนุพงศ์ให้สัมภาษณ์บอกว่า
จะไม่มีการแบ่งเค้กแบ่งเซี่ยวเด็ดขาด

ฟังเสียงของพลเอกอนุพงศ์นะครับ
จะเรียนพี่น้องประชาชนนะที่ด้วยความเป็นจริงที่ผมอยู่มา
ทำงานมาประมาณห้าปีเกือบเกือบห้าปีเนี่ย
สิ่งแรกที่ผมยืนยันได้คือ
ทุกกระทรวงเนี่ยผมมั่นใจในความโปร่งใส
เพราะว่าไม่มีใครมีผลประโยชน์
เรื่องที่สองผมถือว่าทุกคนเนี่ยทำงาน
ตามอำนาจหน้าที่ของกระทรวงตัวเองอย่างแท้จริง
จะไม่ค่อยมีการมาทะเลาะเบาะแว้งกัน
ก็เพียงสอบถามว่าแล้วมันทำได้ไม่ได้อย่างไร

ก็เดี๋ยวรอดูสัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าคาดการณ์ว่าก็จะมีการโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งคอรมอชุดใหม่ช่วงกลางสัปดาห์หน้า

พลังประชารัฐจะเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรค
แล้วก็ช่วงบ่ายมีการประชุมกรรมการบริหารพัก

แล้วก็ประชาธิปัตย์จะมีการประชุมสอสอของพักด้วย
ก็เตรียมการในการที่จะประชุมสภา
ในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ